ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะมีกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะคือรถที่เขามีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาก็ขับมาอยู่ดีดีมีรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงสองคันแต่คันแรกเนี่ยผ่านไปพ้นคันที่สองไม่พ้นแล้วก็ไปชนกับเนี่ยรถที่มีกล้องหน้ารถอ่ะเขาไปชนดูนะคะพุ่งชนแบบนี้เนี่ยค่ะแต่ปัญหาก็คือ
จากคลิปคลิปนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้ค่ะทางตำรวจบอกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์น่ะถูก ถูกชนเป็นฝ่ายผิด ค่ะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า เขาก็เจ็บตัวแล้วก็ต้องเสียค่าซ่อมรถเป็น แสนเลยนะคะ อ่าผิดฮะผิด อ่าเป็นฝ่ายผิด ครับอืม คือดูเนี่ยอันนี้เห็นไฟเขียวไหมฮะท่านผู้ชมดูนะอ่าสัญญาณไฟเขียวของ รถกล้องหน้ารถเขาขับรถเบนซ์ด้วยนะ เ ขาไฟเขียว แต่มอเตอร์ไซค์ ผ่าไฟแดงมาสองคัน อืม ใช่ ค่ะ ใช่เพราะถ้าฝั่งเขาเป็นไฟเขียวอีก
มันต้องแดง แน่นอนคันแรก พ้นไป ค่ะ คันที่สองไม่พ้นชนแบบนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่ารถยนต์ที่ติดกล้องเนี่ยนะคะขับมาปกตินะคะ แล้วก็ฝั่งเขาเป็นไฟเขียวจริงๆนะคะก็เลยไม่ได้หยุดไม่ได้ชะลอค่ะแล้วก็มีผู้หญิงอายุประมาณสามสิบแปดปีขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าไถูก ต้องคันแรก นี่คันแรก ไปแล้ว ปึ้ง เข้าไป อืม ฟแดงมาตัดหน้ารถเขาก็เลยชนเข้าอย่างจังนะคะคนขี่รถจักรยานยนต์ก็กระเด็นลอยไปไกลเลยอะค่ะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดการที่คุณขับรถโดยประมาท
ไม่มีสติไม่ระวังทำให้คุณเองและคนอื่นได้รับความเดือดร้อน
ทั้งบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายครั้งนี้คุณอาจโชคดีที่ไม่ตาย
แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็คราวหน้าอะไรก็ไม่แน่
ผู้โพสต์เขาบอกว่าได้เรียกประกันมานะคะ
แจ้งความกับตำรวจสนบางโพนะคะ
เพื่อให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าใครผิดใครถูก
ตำรวจสรุปแล้วว่ารถจักรยานยนต์ผิดนะคะเพราะว่าฝ่าไฟแดงมาจริง
แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ประกันภัยใช้ดุลยพินิษฐ์
ในการเรียกเอาเงินชดเชยค่าเสียรายได้
จากการนำรถไปซ่อมให้กับเจ้าของรถเบ้นคันนี้
คนขี่รถจักรยานยนต์ถูกแจ้งข้อหาค่ะ
ประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ประกันภัยของรถเบนท์ก็ได้ประเมินค่าซ่อมค่าเสียรายได้
ทำให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหต้องรับผิดชอบเป็นหลักแสนนะ
คุณผู้ชมเป็นหลักแสนบาท

เขาก็ยืนยันว่าจะขอให้ประกันภัยดำเนินการทั้งหมด
เขาจะไม่ขอค่าเสียเวลาเสียรายได้อันนี้เขาไม่เอา
คนขี่รถจักรยานยนต์จะชดใช้ยังไงก็เป็นหน้าที่ของประกันภัย
ขอให้คนขี่รถจักรยานยนต์หายจากอาการบาดเจ็บ
แล้วก็นำเรื่องนี้ไปเป็นบทเรียนในการขับรถ
จะได้ไม่ประมาทแล้วก็ควรที่จะเคารพกฎจราจรด้วย
คือเขาแสดงให้เห็นว่าเนี่ยผิดเจ็บตัวเสียเงินอีกเนี่ย
เวลาทำผิดกฎจราจรเนี่ยมันเสียหายหลายเด้งเลย
แต่ก็ถูกต้องนะคือคุณไม่เคารพกฎจราจรใช่ไหม

คือเจ้าของรถเบนส์ที่เขาโพสต์คลิปเป็นอุทาหรณ์เอาไว้เนี่ย
ยังบอกว่า ถามจริงถ้าไม่มีกล้องหน้ารถไว้เป็นหลักฐาน
ป่านนี้เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง